คุณผู้ชมค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษารา
วันนี้สุดสัปดาห์ต้อนรับวันสุนทรผู้ค่ะ
ดิฉันอยู่บนเกาะแก้วพิสดารเป็นนางเงือกน้อยแสนสวย mermaid ผมลอนนะคะ
คุณผู้ชมค่ะดิฉันเนี่ยจะต้องเดินทางไปหาพี่พระอภัยมณีนะคะ
เพราะว่าไปอยู่ที่พัทยาแม้สงสัยเหมือนกันว่ามีสาวใหม่หรือเปล่า
การเดินทางต้องไปทางทะเล
เพราะฉะนั้นแล้วต้องตรวจสอบสภาพอากาศนะคะ
ว่าทะเลช่วงนี้ฟ้าฝนช่วงนี้เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางหรือเปล่า
ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้นะคะ
ก็จะเห็นว่า ยังไม่เท่าไหร่นะเมฆฝนที่เกิดขึ้นนะคะ
ยังฟ้าโปร่งอยู่เลยนะแต่ว่ามีเมฆเกิดขึ้นที่ทางตอนบนของประเทศ

ขอเอื้อมไปให้ถึงหน่อยโอ้นู่นตรงนู้นนะคะภาคเหนือค่ะ
คาดว่าจุดที่เป็นสีเหลืองนั้นน่าจะเกิดฝนในช่วงนี้เลย
เป็นจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ค่ะห่อมฝนตัวแอลตรงนู้นนะคะ
ที่อยู่ทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
เขาส่งอิทธิพลนะคะต่อประเทศไทย
ทำให้เกิดฝนทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน
แต่ตรงนี้หย่อมฝนตรงนี้ต้องจับตาดี
เพราะว่าเขาจะถอยลงมาใกล้ประเทศไทยช่วงปลายเดือนนี้

ช่วงนี้นะคะลมมรสุมกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ
หอบเอาความชื้นเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย
ลมมรสุมตัวนี้ทำให้เกิดฝนได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดูช่วงเวลาที่จะทำให้เกิดฝนหน่อยค่ะ

ฟ้าโปร่งโล่งสบายนะคะก็จะมีบ้างแหละค่ะแต่
ช่วงบ่ายๆนี่เน้นๆเลยนะอุ้ย ชลบุรีระยองแหมจะเดินทางวันนี้ด้วยสิเอ๊ะคลื่นมันจะเป็นยังไงนะทีนี้ค่ะกรุงเทพมหานคร มีความเป็นไปได้ด้วยนะคะช่วงเย็นๆอาจจะมีฝนเกิดขึ้น
ระวังฝนระวังเรื่องของสุขภาพ
และระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันด้วย
การเดินทางด้วยเรือใครที่จะไปท่องเที่ยวนะคะ
ทะเลอันดามันแบบคลื่นสูงเลยนะ
แล้ววันนี้เข้มขึ้นอีกสีน้ำเงินเนี่ยหนึ่งเมตรถึงสองเมตร
ถ้าจุดไหนมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะ
ใครที่ไปเที่ยวกระบี่พังงาภูเก็ตวันนี้ระมัดระวัง
ส่วนอุณหภูมิค่ะโดยทั่วไปแล้วเป็นสีเหลืองเลยนะ
ถ้าเหลืองเนี่ยไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียสนะคะ
แต่ว่าช่วงเช้าก็จะมีสีส้มมาปนหน่อยเพราะว่าไม่มีฝน
แต่พอช่วงบ่ายฝนลงมาอาจจะทำให้อากาศเย็นสบายขึ้นค่ะ
ช่วงนี้เขาบอกว่าอากาศเย็นสบายแต่ฝนที่ตกลงมาทำให้บางพื้นที่ไม่สบายนะคะ

น้องหนูที่อยู่โรงเรียนแห่งนี้เขาบอกว่า
ผู้ใจบุญจ๋าช่วยหนูหน่อยหลังคาหนูหนีไปแล้วนะคะ
นี่คือโรงเรียนบ้านหนองไฮค่ะอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
พายุถล่มอีสานค่ะเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาหลังคาปลิวเลย
อุปกรณ์การเรียนเปียกฝนและเป็นแบบนี้มาเจ็ดวันแล้ว
น้ำขังในโรงเรียนแบบนี้เจ็ดวันแล้วค่ะ
เขาบอกเป็นโรงเรียนเล็กไม่ค่อยมีงบก็เลยไม่ค่อยได้แก้ไข
โอ้ยหนังสือน้องหนูอ้าวผู้ใหญ่ใจบุญคะพอมีกำลัง
ตอนนี้นะคะรองงบประมาณจากทางรัฐบาลก็เข้าไปช่วยเหลือก่อนก็ได้นะคะ
สงสารเด็กเด็กค่ะ เอาเด็กๆที่โคราชบอกว่า
เมื่อวานนี้ตกอกตกใจกันใหญ่นึกว่าวันสิ้นโลกนะคะ
เพราะว่าฟ้ามันเป็นสีแบบนี้ค่ะ
สีแดงสลับส้มและปนได้เทาอีกนิดนึงเนี่ยนะคะ
บอกว่าเหมือนไฟกำลังลุกโชนเลย

ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยถ้าฟ้าเป็นแบบนี้
เป็นความเชื่อนะคะว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกใหญ่ลงมา
เขาเรียกว่าอุกาฟ้าเหลืองค่ะ

แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวฝนตกใหญ่จะมาพายุจะเข้า
หมายถึงพายุฤดูร้อนนะไม่ใช่พายุเฮอริเคนอะไรนะนะ
ก็เป็นแบบนั้นจริงเออเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะ